ส่วนที่ประจวบคีรีขันธ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะฟ้าเปิด
พอฟ้าเปิดแล้วเราก็ต้องไปดูว่าสถานที่ไหน
ได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะก่อนหน้านี้นะคะ
จุดที่ได้รับความเสียหายและต้องอบพยพผู้ป่วย
โรงพยาบาลบางสะพานพอน้ำลดนะคะ
สภาพความเสียหายนี่ค่อนข้างหนักต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู
เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบการฟื้นฟูและสภาพความเสียหายณเวลานี้นะคะ
คุณไปติดตามจากคุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานสดจากจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะเชิญค่ะ
เจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำที่ท่วมขังภายในโรงพยาบาลทั้งคืนนะคะ
จนขณะนี้น้ำแห้งแล้วค่ะ ขณะที่ทีมวิศวกรจากกรมสนับสนุนและบริการสุขภาพ
ก็ได้เร่งเข้ามากู้ระบบการแพทย์ภายในโรงพยาบาลแต่เช้าตรู่เลยนะคะ
เพื่อให้ระบบทั้งหมดกลับมาทำงานได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
เป้าหมายการทำงานของทีมวิศวกรในวันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานสนับสนุนและบริการสุขภาพ
เขตห้าจังหวัดราชบุรีบอกกับทีมข่าวว่าคือการกู้ระบบที่เป็นหัวใจของโรงพยาบาล
ทั้งระบบไฟฟ้าและน้ำประปาให้ได้ก่อนนะคะ เป้าหมายของเราก็คือจะกู้ระบบไฟของโรงพยาบาลทั้งหมดก่อน
นะครับให้สามารถกลับมาใช้งานได้เป็นระบบหลักแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของปลาปลา
นะครับที่ที่สำคัญก่อน ไฟกับน้ำต้องได้ก่อนพอได้เสร็จแล้วปุ๊บ
แล้วเครื่องมือแพทย์ถึงจะตามมานะครับเพราะว่ามันต้องมันต้องล้างล้างน้ำแล้วก็ทำความสะอาด
แล้วก็เช็คว่ามันยังพร้อมใช้งานไหมส่วนเครื่องมือแพทย์เองเนี่ย
เครื่องมือที่ติดตั้งอยู่ตามห้องต่างเนี่ยนะครับ
เราต้องใช้เวลาอาจจะเป็นสักพรุ่งนี้หรือปรืนนี้ สำหรับพื้นที่ภายในโรงพยาบาลนั้น
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเองก็ช่วยกันทำความสะอาดเก็บเศษซากสิ่งของที่ชำรุดเสียหาย
ออกมากองไว้ด้านนอกค่ะแล้วก็ล้างพื้นทำความสะอาดในโรงพยาบาลได้แล้วเกือบทั้งหมด
ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานเล่าว่า อุปสรรคสำคัญของการกู้โรงพยาบาลในวันนี้ก็คือระบบการประปา
เราตั้งใจจะกู้ระบบประปาให้ได้วันเมื่อวานนี้แต่นี้ทางทีมกรมสนับสนุนบริการเนี่ย
เจ้าหน้าที่มาประเมินแล้วเนี่ย ตู้คอนโทนระบบประปาเราน้ำท่วมหมดนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยน้ำมันเพิ่งลดเมื่อคืนนี้แล้วเดี๋ยวเช้านี้เนี่ย
เดี๋ยวทางทีมกรมสนับสนุนบริการกำลังเข้าไปดูว่าจะซ่อมแซมได้แค่ไหน
ทีนี้ปลาปลาอีกส่วนหนึ่งที่เราใช้อยู่คือปลาปลาส่วนภูมิภาค
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งอำเภอก็ไม่มีน้ำปลาปลาใช้
ท่านผู้อำนวยการประปาส่วนภูมิภาคเองยืนยันว่าช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย
น่าจะต่อระบบเข้ามาใช้ทั้งอำเภอได้นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลเอง
จะมีใช้ตรงนี้ด้วยครับ สำหรับพื้นที่รอบรอบโรงพยาบาลนั้น
หลายหน่วยงานร่วมมือร่วมแรงกันฟื้นฟูอย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจวบคีรีขันธ์
ทหารจากค่ายธนรัฐจากหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก
กองสุรศรีพลรเก้ากาญจนบุรี ทหารอากาศจากกองบินห้า
และกองร้อยรักษาดินแดน ผลัดเปลี่ยนกำลังกันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เพื่อให้โรงพยาบาลกลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศการทำงานล่าสุดภายในโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งจำเป็นต้องรับผู้ป่วยบ้างแล้วค่ะและประชาชนนะคะที่มีอาการเจ็บป่วยในระหว่างนี้นะคะ
สามารถเดินทางไปที่โรงเรียนบางสะพานวิทยาได้นะคะ ที่นั่นมีทีมแพทย์ไปตั้งโรงพยาบาลสนามอยู่นะคะ
ซึ่งโรงพยาบาลสนามค่ะสามารถทำได้ทุกอย่างเทียบเท่ากับโรงพยาบาลนะคะ
ยกเว้นการผ่าตัดค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะคะ
ทางโรงพยาบาลก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ
และประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมไปยังประชาชนที่จะนำสิ่งของมาบริจาคที่นี่นะคะ
สิ่งที่ต้องการเร่งด่วนนะคะก็คือแพมเพิร์สเด็กแล้วก็นมผงที่จะชงสำหรับเด็กอ่อนนะคะ
และคาดว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะโรงพยาบาลบางสะพานจะกลับมาเปิดบริการให้กับประชาชนได้ปกติค่ะ
นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ